แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมก็คือเรื่องของสีสันของการแข่งขันกีฬา
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเกาะริมน้ำเลย
ไม่ใช่เกาะขอบสนามนะที่บอกว่าพาไปเกาะขอบริมน้ำ
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขันเรือยาว
บอกได้คำเดียวสั้นว่ามันเร็วแรง

เอาไว้ผมผมเดินมาเริ่มจะตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บไม่ขยับสักทีว่าแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์เข้าหัวเข้า

ลีลาต้องบอกแบบนี้เลยว่าเข้าเส้นชัย
นี่เป็นลีลาการภาคของเขานะคะ
นี่เป็นเพียงบรรยากาศการแข่งขันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะ
ภายในงานประเพณีแข่งขันเรือยาวปลอดเหล้าจังหวัดสุรินทร์
เขาจัดขึ้นที่บริเวณลำน้ำมูลสวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาฏ
โดยทางเทศบาลตำบลท่าตูมค่ะได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสิบแห่ง
จัดงานนี้ขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ
ซึ่งปฏิบัติติดต่อกันมาเป็นระยะเวลานานถึงห้าสิบสามปีแล้ว
เป็นประเพณีโบราณเลยทีเดียวและในปีนี้สนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจเป็นอย่างยิ่งเช่นเคย
บอกเลยว่าของจริงเนี่ยลุ้นกันแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย
การแข่งขันก็มีทั้งการแข่งขันประชันฝีภายของเรือยาว
จากในท้องถิ่นและจากทั่วประเทศที่มาเข้าร่วมชิงชัย
ถ้วยเกียรติยศไปพร้อมกันค่ะ การแข่งขันเนี่ยเรียกได้ว่ามันแล้วนะคะ ครับ
แต่ที่มันกว่านั้นก็คือนี่ถ้าขาดพวกเขาเหล่านี้ไปนะ
การแข่งขันเรือยาวมันจะขาดสีสันไปเลยคุณมันจะไม่มันเลยอะ
บรรดานนักภาคนี่แหละค่ะงานนี้เขามากันทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กเลย
ไปฟังบรรยากาศการพากเรือยาวกันหน่อยว่าลีลาการพากของแต่ละรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง

แล้วจ้าเข้าเส้นชัย

สูสีมาก

คุณนักภาคแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคมีลีลาแตกต่างกันออกไป
แล้วนี่อันนี้ยังมีอีกสีสันหนึ่งนะคะถือว่าเป็นบรรยากาศสนุกสนานในงาน
ก็จะมีการบันเลงเพลงของวงปีภาษ
บันเลงเพลงประกอบขณะที่ภาคไปด้วย

สาวสวยค่ะมีนางรำนะคะมารำเปิดงานในพิธีด้วยนะจ๊ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสีสันของงานการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดสุรินทร์ในปีนี้ที่นำมาฝากกันค่ะ
คิดถึงเหมือนกันนะบรรยากาศการแข่งขันเรือยาวนะ
นั่นน่ะสิอยากไปอยากไปคือมันอัดอั้นตันใจถ้ามีโอกาสได้ไปแล้วก็จะโดดลงไปในน้ำเลย
ใจเย็นค่ะคุณใจเย็นให้เขาได้แข่งกันทางสะดวกดีกว่า
ยังไม่หมดนะที่จังหวัดสุรินทร์ก็ยังมีอีกหนึ่งงานแข่งขันที่มีสีสันที่สุดยอด
เฮ้ยงานอะไรแข่งขันตำส้มตำสิครับ

โอ้ยแซ่บจริง
ไม่ต้องแข่งหรอกตำส้มตำอะ แข่ง
แข่งเต้นดีกว่า แซว แซ่บมาก

ให้ดูกันนะครับนี่คือภาพบรรยากาศในงานเทศกาลลอยกระทงประจำปีสองพันห้าร้อย
ไม่ได้มาแข่งกันลอยกระทงนะนี่แข่งกันตำส้มตำแล้วต้อง
งสากโยนสากแบบเมื่อสักครู่ จริงเขามีความสามารถไงน้องใบตอง
คุณชิสาดูแล้วอยากจะไปบ้างไหมล่ะ ใครสนใจก็ไปเนี่ยฮะที่ปราสาทภูมิโปน โอ้โหโอ้โห
ซึ่งเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเขาว่าอย่างนั้นนะตั้งอยู่ในที่บริเวณตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ในงานก็อย่างที่เห็นฮะตำส้มตำลีลาสถานครกโอ้โหเรียกว่าสะเทือนเลือนลั่นไปทั้งโลก
งานนี้เห็นแล้วบรรดาสาวเล็กสาวใหญ่สาวเทียมสุดยอดฝีมือส้มตำของแต่ละชุมชนมารวมตัวกันโชว์
ทั้งลีลาทั้งเต้นทั้งตำทั้งควงโอ้ยไม่ได้ควงสั่งเดียวนะควงครกด้วย
ควงครกทำยังไงคะเนี่ย เอาดูไปดิเดี๋ยวจะได้เห็นครกใบเบ้อเริ่มเลยครับ
ไปดูช่วงแรกนะครับเขาบอกว่าเน้นการเต้น เออเหมือนกับเป็นการวอร์มร่างกายไง
ก่อนที่จะลงมือตำโอ้โหเขาบอกว่าแต่ละตำแต่ละจานนี่สุดยอด
น่ากินน่าทานทั้งนั้นนะครับบอกเลยว่าที่หนักใจสุดก็คือคณะกรรมการเนี่ยเห็นไหมช่วงของการชิมเนี่ย
จะชิมยังไงให้แซ่บเท่าลีลา
ประมาณนั้นแต่ว่าชิมไปแล้วเนี่ยคือมันแซ่บทุกจานจริง
แต่ว่ามีเพียงแค่จานเดียวเท่านั้นที่ตอบโจทย์โดนใจ
แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศไปนะครับ

เรื่องของผลแพ้ชนะไม่สำคัญ
เท่ากับการได้ออกมาตำออกมาโชว์ลีลากันแบบนี้

เด็ดขาดลีลาไปเลย

แต่ว่าพูดถึงคนที่เขามีดนตรีในหัวใจนี่แล้วนะ
อุปกรณ์อะไรก็ไม่จำเป็นล่ะค่ะ

ตึง ตึงเดี๋ยวนะ เขาเคาะด้วยอะไรอะครับ

ที่ที่ฉันบอกว่าอุปกรณ์อะไรก็ไม่จำเป็น
หมายถึงอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องดนตรีมืออาชีพ
ไม่จำเป็นค่ะเพราะเราใช้แค่ปี๊บกับถังพลาสติก

มีทั้งหม้อมีทั้งปี๊บอะไรแบบนี้

ตอนแรกผมคิดว่าพี่มาขายอะไรอะ

ขายความสุขขายความบันเทิง

แล้วลีลาการตีกลองเขาไม่ธรรมดา
เพราะเป็นมือกลองขั้นเทพนะ

พี่เขาเคยเป็นมือกลองวงหมอลำมาก่อน

เทศบาลอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม

ให้ทิพย์กันแบบเป็นว่าเล่น
ก็ถือว่าเป็นการขายความสุขจริง
พอตีกองคนเดียวมันเหงามีพี่คนนึงเนี่ย
เอาแคนมาเป่าร่วมเป็นบันเลงไปด้วยเลย

แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคลิปนะคุณผู้ชม
นี้เนี่ยอยากให้ดูไม่ได้ตีกองปี๊บกับแคนเท่านั้น
แต่ว่าตีกับรถแห่ก็ได้ด้วย

อะไรก็เป็นเสียงเพลงเสียงดนตรีได้

ชึงโป๊ชึงมากเลยคุณผู้ชม
คนที่เขามีดนตรีในหัวใจมีความสามารถเนี่ย
เอามาผสมผสานกันอะไรก็เป็นเสียงเพลงเสียงดนตรีได้

ฟินคักมวลหลายอิหลี

สุดยอด นี่เห็นไหมถ้ามีดนตรงดนตรีเนี่ยโต๊ะเต๊ะอย่างเงี้ย เป็น ได้ ได้
เป็นจังหวะได้นะ บางคนเขามีดนตรีในหัวใจเขามองอะไรก็เป็นเครื่องดนตรีได้
สร้างเสียงเพลงสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างได้เสมอเลยคุณผู้ชมค่ะ